มาดูงูเบิร์ตดีกว่า งูเบิร์ตอาจจะไม่ใหญ่แต่งูเบิร์ตอาจจะให้โชคให้ลาบในหัวเขียว

งูเบิร์ตบอกแล้วแม้ตัวยังไม่จะไม่ใหญ่

แต่เดี๋ยว เฮ้ยเปิดภาพนี้มาแล้วพี่ไปไงต่อว่าเห็นเลขแล้วจบเลย

เดี๋ยวเล่านิดนึงคือเนี่ยฮะงูมันมาเลื้อยบนป้ายบ้านเลขที่แปดสิบห้านะติดแฮชแท็ก งวดนี้มาแน่เชื่อดิเออ
เจ้าของคลิปเชื่อว่าการที่งูเลื้อยนะครับไปพาดอยู่บนป้ายไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะพี่

ยังไงยังไงคือเขาตั้งใจมาให้โชคให้ลาบจงใจมาบอกเลขนะครับที่เลื้อยไปบนป้ายแบบนี้
ยิ่งไปกว่านั้นตกเย็นนะยิ่งมาเจอตุ๊กแก่ตัวใหญ่อยู่หลังบ้านอีกนะครับ
ฉะนั้นงวดนี้ไม่พลาดซื้อลอตเตอรี่แปดห้าไว้แล้วเจ้าของบ้านบอกนะฮะ
อ้าวจากตัวเมื่อกี้เล็กก็มาดูอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน

มาดูงูในข่าวของเบิร์ตอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้พูดสั้นไป
งูตัวนี้เป็นงูทางมะพร้าว ถ้าเขาเรียกกันเรียกเล่นเรียกพี่ห้าว
ทำไมทำไมเรียกพี่ห้าวงูทางมะพร้าว
คือมันชอบขู่มันชอบขู่เหมือนดอมอะนะถ้าชอบฉกเหมือนดอมด้วย
แล้วพอสู้ไม่ได้ก็จะแกล้งตาย

ทั้งที่ตัวเองไม่มีพิษหรอกทำเป็นขู่ไว้นะเนี่ยขู่

เจ้าของคลิปนะครับเจองูตัวนี้เลื้อยมาตรงหน้าต่างบ้านก็เลยถ่ายคลิปไว้นะฮะ

เจ้าของคลิปบอกสั้นบอกว่างวดหนึ่งตุลามาแน่
ส่วนใครที่อยากทราบบ้านเลขที่นะครับที่งูเข้ามาอยากรู้ไหมครับ
อยากรู้ไหมฮะ อ๋อนึกว่าไม่ตอบถ้าไม่ตอบจะไม่บอก อยากดิ
เขาบอกบ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดครับ อืมเบะปากแล้วก็มองบน
งูเบิร์ตงูเบิร์ตมาดูงูเบิร์ตนะครับ ดูอันนี้ดีกว่า
อันนี้เนี่ยเลขก็เยอะใหญ่ก็ใหญ่ยาวก็ยาวไม่อยากอวดอ้างเยอะให้ดูเองค่ะ
มาแบบนี้เลยคุณผู้ชมนี่เขากำลังช่วยอยู่นะเนี่ย
ช่วยอะไรอะ ช่วยเจ้างูนี่แหละแล้วเดี๋ยวดูนะดอมว่าตัวเนี้ย โอ้ย
งับรองเท้าเหรอ ใช่แล้วนี่อุ้ยถือกันไกลมา
มันติดอยู่กับอะไรอะ คือมันติดอยู่ตรงนี้อยู่ข้างศาลเพียงตา
ข่ายเห็นข่ายแล้ว ใช่ เนี่ยติดตะข่ายอยู่ข้างศาลเพียงตาริมคลองเนี่ยแหละ
หลังบ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับสอง หมู่ เจ็ด บ้านคลองเจ้าที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
นี่แหละค่ะเจ้าของบ้านเขาต้องบอกกู้ภัยเลยกู้ภัยก็มาช่วยจับงู
กู้ภัยต้องสละรองเท้านะให้งูเหลือมันงับไว้ก่อนใช่ป่ะ
พอมันงับรองเท้าแล้วมีเป้าหมายเสร็จแล้วปั๊บก็ต้องเอากันไกลมาตัด
ไม่ได้ตัดงูนะตัดตะข่ายเอามีดมาจับงูออกมาได้
เดี๋ยวดอมดูนะ ทั้งย่า โอ้โหก็จะตัดได้นะ
ตะข่าย มันพันอีลุงตุงนังดูตรงท้องนะดอมดูตรงท้อง มันรกไปหมดอะ
ทำไมมีอะไรอ๋อโอ้โหหลามมาเชีย ท้องหลามมาเชีย เออ
นั่นแหละก็น่าจะเลื้อยไปกินไก่ในร้าวป่ะ ครับ
มันปูดมาแบบนี้แล้วก็เลื้อยออกมาติดตะข่าย
โอ้เจ้าของบ้าน ค่ะคุณ ป้า กุสุมา คุณป้ากุสุมาบอกว่าโอ้ย สี่ สี่เมตรสี่เมตรกว่ามั้ง
จุดทูปขอเลขเด็ดที่ศาลแห่งนี้เป็นประจำเลยนะ
ก่อนวันจะออกรางวัลเนี่ยแหละตอนเช้าอะไหว้ขอโชคขอลาบ
จุดทูปเสียงทายอยู่ได้ยินเสียงดังไงมาจากริมคลอง
ตรงล้าวไก่เดินไปดูก็เห็นโอ้โหงูเหลือมมาใหญ่เลยดิ้น
ดิ้นอยู่ในตะข่าย และยิ่งดิ้นตะข่ายมันก็ยิ่งรัดมัดพันตัวนะคะ
ทีนี้ก็เลยต้องรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับงูออกไป

พี่ ทำเป็นเล่นไป อะไร

เมื่อกี้บอกว่าบ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับสอง
เลขก้านทูบก็ห้าห้าเหรอ
ในข่าวเมื่อกี้ของพี่เบิร์ตก็มีห้าใช่ไหม

คุณอัญชาลีบอกว่าอั้นเรียบร้อยแปดสิบห้า

อั้นเรียบร้อยค่ะน้องเบิร์ตมันคืออะไรอั้น
อันนี้หมายความว่าที่แผงหมดแล้วอย่างนี้เหรอ

ห้าน่ะ เออแผงรถกระบะครับอืม แผงรถกระบะ

เขาบอกว่าจุดเลขก้านทูบนะดูได้ไม่รู้อะ

จากงูมาแอบดูที่รูนี้ดีกว่า
รู ไหน โอ้ รูไหนรูพญาบึ้ง แต่ไม่ใช่รูเดิมอันนี้เป็นรูใหม่เขาบอกนะ
พื้นที่หมู่สี่ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีครับ
ชาวบ้านก็ต้องแอบไปดูเขาใช้คำว่าดอดนะ
ทำไม ดอดไปทำพิธีกลัวคนมาเยอะ
กลัวคนจะมาเยอะแต่ โอ้โหแล้วมาออกไทยรัฐ
เดี๋ยวก็คนเอาไปกันเพียบ แต่นี่ไม่รอนานชั่วโมงเดียวครับ
มาเลยเลขมาเลยพิธีก็เหมือนเดิมฮะเหมือนที่เรารายงานไปคุณผู้ชมฮะ
เอาเศษกระดาษมาเขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้าหย่อนหย่อนหย่อนหย่อนลงไปสามชุดนะรวมแล้วสามสิบใบ
หย่อนไปในรูบึ้งให้มันอึดอัดเล่น
พญาบึ้งมันอึดอัดปุ๊บมันก็ดันดันดันออกมา
ดันกระดาษออกมาไว้ตรงปากทางเข้ารู
ครั้งนี้ก็ได้เลขเด็ดสมใจเช่นเคยครับ
พญาบึ้งดันออกมาทิ้งไว้สามใบ
ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้อาจจะมีเพิ่มคุณผู้ชม
ใบมีอะไรบ้างก็ดูด้วยตาตนเองหน้าจอไทยรัฐทีวีเลยครับ

เฮ้ยคนลดราคา คุณผู้ชมบอกเออไม่เข้าใจ
ถ้าแปดสิบบาทก็เหลือสี่สิบบาทอะดิ ไม่รู้ไม่รู้นี่

ไปงูไปดูเลขบนกระดองบ้าง

ชาวบ้านชุมชนประตูหินที่พิมาย
นี้ นางช่อทิพย์ชูเทียม

บอกว่าโอ๊ยดูแลไอ้ไข่ต้มมาปีกว่าแล้วหลานซื้อมาให้ไว้นะมา
ให้เลี้ยงดูเล่นก่อนหน้านี้เคยฝันว่าเต่าที่เลี้ยงนี่แหละ
ให้โชคนะครับก็เลยเอาบ้านเลขที่เนี่ยไปไปเสี่ยงโชคถูกไหม
ถูกถูกแล้วคราวนี้ชาวบ้านรู้ชาวบ้านรู้เขาแนะแวะมาเวียนมา
แวะมาเวียนมานะนะครับมาขอดูเลขกันทางความเชื่อ
วิธีดูเลขเต่าก็น่าจะเหมือนกันทุกที่นี่ แหละครับ อ่าต้องเอาแป้งนะดู กระดอง
ใช้แป้งเย็นได้ไหม นี่ไงคือกำลังจะถามพี่เบิร์ตอยู่ว่า
มันถ้าเกิดมันพูดได้มันจะบอกไหมว่าอยากได้แป้งเค้กผสมรองพื้น
เบอร์แบบศูนย์สอง อันนั้นแต่งหน้าหรือเปล่า ต้องต้องเป็นแป้งเด็กเท่านั้นนะสงสารมันอย่าใครอย่าอุตริไปใช้แป้งเย็นนะ

คนในชุมชนเขาถูกมาแล้วหกงวดติดต่อ หกงวดติดต่อ โอ้โห
แล้วงวดนี้มีคนเห็นเลขสองตัวมีคนเห็นเลขสามตัว
ให้บอกเลขไหมอันนี้บ้านเลขที่นะมันไม่

ห้าแปดเก้า อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะ
ยังไงเบาได้เบานะเบาได้เบา
ค่ะแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้เล่าทุกวัน
จนแปลกไหมไม่รู้แต่ชวนมาดูค่ะ
อะไร กล้วยค่ะกล้วย มา มาอีกแล้ว
ติดต่อกันแบบนี้มันแปลกยังไง
ตัด ต้นไปแล้วตั้งนานแล้วปรากฏ ว่าผ่านกลับมาดูอีกที ลองดู กันหน่อยเออ

ถูกต้อง หรือว่ามันขึ้นจากท่อตรงนี้

ปลีกล้วยกล้วยแปลกที่มันงอกออกมา

ตามมาด้วยหมู่หนึ่งอยู่ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
นี่ไปคุยกับเจ้าของบ้านนะคุณป้าพนอ
พาไปหลังห้องเช่าห้องเช่าเลขที่สิบเอ็ดนี่แหละ

ปลีกล้วยเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน
แปลกนะปกติปลีมันจะต้องออกมา
ปลายยอดของต้นใช่ไหมล่ะ แต่เนี่ยโผล่มาข้างพื้นดินแบบนี้ครับ
งอกผิดที่แต่มันก็โตนะออกเป็นเครือมา

โน้มงอลงตามน้ำหนักของมันนั่นแหละ
แล้วแล้วผลกล้วยอะโอ้ยผลกล้วยนับหนึ่ง สอง สาม สี่
ผลที่นับได้นะคะ

เขารีบมาขอเลขเด็ดเลยแล้วงวดนั้นน่ะโอ้หลายคนก็ถูกรางวัล
กลายเป็นว่าเจ้าต้นกล้วยต้นนี้
เขาเรียกว่าไปกันเถอะเรา
เราไปหาที่พึ่งของนักคำนวณกันเถอะ
มาดูเลขที่มาจากพิธีบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะ
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยกับแจ็คกุมารทองครับไปร่วมพิธี
บวงสวงเบิกเนธเท้ามหาพรม ครับ

ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ชาวบ้านก็ตามไปกันเยอะเลย
มีนักร้องอย่างพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยแล้วก็กูรูกุมารทองคนดังแจ็คกุมารทอง

สนใจเลขเด็ดจากหางประทัดที่จุดในพิธีนี้ครับ
ได้เอาไปเสี่ยงดวงตามความเชื่อว่าวันนี้แหละ
ไหนดูกันหน่อยว่าเลขเลขชุดแรกนะอยู่ในมือของพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย

ข้างบนสามกลางสองข้างล่างอีกสี่ตัว

มาชุดที่สองอยู่ในมือของแจ็คกุมารทองครับคุณผู้ชม
ตัดมาพระของแจ็คกุมารทองนะนี่
ตามนี้เลยแคปไว้จดไว้แชร์ต่อให้เพื่อนด้วย
ในงานนี้มีการแจกเหรียญเท้ามหาพรมคุ้มดวงรุ่นหนึ่งเสาห้าให้กับผู้เข้าร่วมพิธีด้วยนะ
ส่วนชาวบ้านบางคนอยากจะสะสมตัวเลขเพิ่มเติมครับก็
เอาอะไรดีเอาอะไรดีอ่านี่มีต้นตะเคียนครับ

เห็นเลขเป็นเก้ากับแปดครับคุณผู้ชมครับ
ไปต่อกันที่พี่ฮายเอ้าวันก่อนพี่ฮายก็
ออกข่าวไปแล้วนี่ ยังไม่หยุดอืม
พี่ฮายยังไม่หยุดไปกราบไหว้สารยายหอมที่นครปฐมครับ

นี่แหละครับพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์นะ
ชื่อว่าช่องสวรรค์อาภานะครับตอนที่ครับพี่ฮาย
แล้วก็ทีมงานไปทำบุญไหว้พระที่วัดพระประโทน
เจดีวรวิหารนะครับที่นครปฐมไปกลับไห้
ขอโชคขอลาบสารยายหอมครับสตรีที่ถูกพูดถึง
ตำนานการสร้างพระปฐมเจดีแล้วก็เจดีพระประโทนนะครับ
เพื่อขอโชคลาภก็เสี่ยงซิมซีได้เลขคุณผู้ชมเห็นไปแล้วนะ
แล้วเลขเดียวจะพอที่ไหนล่ะระดับพี่ฮายนะครับมีการโพสต์เลขธูปมงคลอีก
ค่ะ นี่ไงคือที่เธอกับคุณแม่นะฮะ นะครับจุดธูปขอโชคลาภก็ปรากฏเป็นเลขแบบนี้
ใกล้หน่อยสิใกล้หน่อยใกล้หน่อย เออ เอา เอาเอาอะพี่สายตายาวพี่ มองไม่ เห็นเหรอ
ที่มีไหมมีมีช็อตซูมไหมเตย มีต้องมีให้ ถ้ามีต้องมาแล้วอันนี้ไม่มี
แล้วล่ะ อ่า ซูมเอง อ่า ซูม โอ้ซูมยังไงก็ไม่เห็น
ผมอ่านให้ละกันหกสองสองกับหนึ่งสี่หกนะครับอ้าวมาปิดท้ายกันที่
เลขมหาทักษะของหมอไก่พอพาทินีติดตามชมกันหน้าจอได้เลยครับ
วันนี้รอลุ้นกันนะคะคุณผู้ชมบ่ายสองโมงเปิดไทยรัฐทีวีเอาไว้
ขอให้เห็งขอให้โชคดีกันทั่วหน้านะคะครับ